เรื่องของการท่าเรือเมื่อวานนะครับหลังจากที่พวกเขาได้แชมป์มาก่อนในวันเสาร์มีการจัดเลี้ยงฉลอง
จัดงานครับชื่องานว่าจะยังไงก็ฉลอง
คือประกาศก่อนหน้าที่จะเข้ารอบชิงไปแล้วนะครับ
ว่าแชมป์ไม่แชมป์ยังไงก็จัดให้อยู่แล้ว

ที่สนามแพทสเตดียมนี่อยู่ในสนามเลยนะครับ

แล้วก็หนึ่งประเด็นที่ประธานสโมสรท่าเรือบอกคือ
ให้แฟนบอลทั้งสองทีมสามารถเข้าไปชมเกมได้
เกมเย่าแล้วก็เกมเยือนหลังจากที่ผ่านมา
แฟนบอลทั้งสองทีมเนี่ยถูกสั่งห้ามนะครับเข้าสนามจากฝั่งตรงข้าม
นะครับเนื่องจากว่าเคยมีเหตุทะเลาวิวาสกันสองครั้ง
ที่เป็นเหตุการณ์ใหญ่เหมือนกันในปี สองพันสิบสี่ แล้วก็ สองพันสิบหก นะครับ
ซึ่งเบื้องต้นข่าวออกมาว่าการท่าเรืออยากจะใช้สนามนะครับ
แล้วก็อีกหนึ่งที่เนี่ยก็จะไปที่สนามมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รังสิตรังเย่าของแบงคอกยูไนเต็ดนะครับ
ต้องดูว่าจะใช้สนามไหนในการแข่งขันครับ
คนที่ผ่านการคัดเลือกนะครับก็บินไปที่ญี่ปุ่นได้ทำการอุ่นเครื่องกันเกมแรก
ศิระอนุกูลพงศ์ผู้ฝึกสอนของทีมบอกว่านักเตะทำผลงานได้ดีเกินคาดนะครับ
แต่ต้องปรับเรื่องสมาธิซึ่งก็เห็นจากการเสียประตูในนาทีสุดท้าย
และแพ้ไปน่าเสียดายมากชุดนี้จะฝึกซ้อมต่อนะครับ
ก็เน้นย้ำว่าอย่าพลาดนะครับเรื่องของฟุตบอลเนี่ย
บุกไปเยือนมาเลเซียสิบสี่พฤศจิกายนนะครับเข้าสัญญา สิบเก้านาฬิกาสิบนาที
แล้วก็แข่งขัน สิบเก้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีแล้วก็อีกหนึ่งเกมนะครับ
วันที่สิบเก้าพฤศจิกายนไปเยือนเวียดนามครับเริ่มแข่งขันสองทุ่ม
แต่เราจะเข้าสัญญาณก่อนครึ่งชั่วโมงนะครับ สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีทั้งสองนัด